สวัสดีค่ะได้เวลามาอัปเดตข่าวบันเทิงกับใบตองรัชตะวันกันแล้วนะคะ
ข่าวแรกวันนี้เริ่มต้นกันที่เรื่องนี้เลยเมื่อช่วงสายที่ผ่านมาค่ะคุณผู้ชม
หลายคนอาจจะได้เห็นคุณแม่โบแวนด้านะคะภรรยาของคุณปอทฤษฎี
ซึ่งมีการโพสต์ภาพตัวเองคู่กับลูกสาวตัวน้อยอย่างน้องมะลิ
ซึ่งต้องบอกว่าเป็นภาพที่มีการใช้แอปพลิเคชันตกแต่งภาพอย่างน่ารักเลยนะคะ
พร้อมกับคำบรรยายใต้ภาพว่าเป็นฝีมือการตกแต่งภาพของปทฤษฎี
และลงท้ายว่าคิดถึงพ่อปอซึ่งต้องบอกว่าน่ารักมากเลยทีเดียวนะคะ
และหลังจากโพสต์ภาพได้เพียง๑ชั่วโมงกว่า
ก็มีบรรดาแฟนคลับและเหล่าฟอลลอเวอร์กดไลค์แล้วกว่า สี่หมื่นห้าพัน คนค่ะ
นอกจากนั้นนะคะยังมีการร่วมชื่นชมความน่ารักสดใสของคู่แม่ลูก